ฝ่ายหญิงเองใช้ชั้นเชิงหลอกล่อ
ในการรอดพ้นจากการถูกข่มขืนได้อย่างวุดหวิด

เพราะว่ามีหนุ่มก่อสร้างคนหนึ่งเขาถูกชะตากับสาวใหญ่
ซึ่งเป็นลูกจ้างและหน้าตาดีอัธยาศัยดี
ตอนแรกเขาบอกถูกชะตาหลงรักและอยากจะจีบ
แต่ก็กลัวผู้หญิงคนนี้จะไม่รักด้วยไม่ตอบรับด้วย
เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นพ่อม่ายนะครับดังนั้นมีวันหนึ่ง
ก็เลยบุกเข้าไปที่ห้องหวังจะข่มขืน
แต่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้
รอดพ้นเงื้อมมือจากการถูกคมคืนได้อย่างไรนะครับ
นายพิชาติชัยช้อนหรือว่าโกอายุ สามสิบแปด ปี
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีจับกลุ่มตัว
พร้อมของกลางไอโฟนห้าแล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้ขณะก่อเหตุ
ก่อนหน้านี้นายอภิชาติได้ก่อเหตุพยายามข่มขืน
แล้วก็ชิงทรัพย์หญิงสาววัยสามสิบเจ็ดปี
พนักงานร้านค้าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ผู้เสียหายก็เข้าแจ้งความแล้วก็ให้การว่า
ขณะนอนอยู่บนชั้นสองของบ้านมีคนร้ายเป็นชาย
ปีนตึกเข้ามาแล้วใช้สายยางมัดมือมัดเท้า
ถอดกางเกงพยายามจะข่มขืน
นี่เธอให้ดูสภาพร่างกายของเธอด้วยนะครับ
แต่เธอเองพูดจาหวานล้อมด้วยวิธีต่างนานา
ผมจะบอกให้ฟังว่าเธอเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างนะครับ
เธอถูกบุกเข้าไปในห้องนอนนะครับ
แล้วก็ใช้มือปิดปากพูดคมคู่เหยื่อไม่ให้ส่งเสียงร้อง
มิฉะนั้นจะฆ่าทิ้งก่อนจะใช้สายยางรัดของที่วางอยู่ในร้านเนี่ย
มัดมือมัดเท้าจากนั้นจับถอดกางเกงนะครับ

แต่ตัวผู้หญิงเองพูดขอร้องอ้อนวอน
ผู้ก่อเหตุไม่สนใจจะขืนใจให้ได้เลยนะครับ

พอจวนตัวตัวผู้หญิงบอกว่า
หากจะข่มขืนจริงไปหาถุงยางอนามัยมาสวมก่อน
เพราะฉันเองก็กลัวจะติดโรคนะครับ
ตัวผู้ชายเองนะฮะเมื่อไม่มีถุงยางอนามัย
ก็ได้แต่ใช้มือลูบไล้ตามร่างกายของเหยื่ออยู่เป็นนานเป็นชั่วโมงครับ
รุ่งเช้าตัวผู้หญิงก็ออกอุบายมาอีกหนึ่งอุบาย
บอกผู้ชายบอกว่าเนี่ยฉันเป็นผู้ชายแปลงเพศ

หลังจากพูดไปประโยคนี้

หมดอารมณ์ทันทีแล้วก็รีบผละออกจากร่างเหยื่อ
คว้าเอาโทรศัพท์มือถือเพ่นหนีออกจากห้อง
แล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านพักคนงานใส่กระเป๋าหลบหนี
จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ในที่สุด
แต่ตัวผู้ชายเองเขาก็สาภาพนะครับ
บอกว่ารู้สึกถูกชะตาหลงรักกับผู้หญิงคนนี้
รูปร่างหน้าตาดีมีอัธยาศัยใจคอดีพูดจาดี
ตอนแรกตั้งใจจะจีบเป็นแฟนเลยนะ

เพราะตัวเองก็เป็นพ่อม่ายหย่าร้างกับภรรยามาสองปีนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเบิกเงินจากผู้รับเหมาไปสองร้อยบาทไปซื้อเหล้า
เหล้าขาวมานั่งดื่มกับเพื่อนในอาคารที่เกาะสร้างกระทั่งกลางดึก
เห็นประตูระเบียงด้านหลังร้านค้าเปิดอยู่ศพอากาศ

ก็เลยบุกเข้าไปในห้องของผู้หญิงสาวลูกจ้างรายนี้นะครับ

นี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เคยได้รับคำแนะนำมา
เขาบอกว่าในช่วงที่มีการจะถูกข่มขืน

แล้วก็มีทั้งวิธีคิดด้วยนะครับ